คดีการเสียชีวิตของสารวัตรสิวถูกยิงที่นครปฐม
คือจริงแล้วคดีนี้นอกจากผู้ต้องหาหลักก็คือในหน่องมือยิง
ที่ถูกตำรวจวิสามันจนเสียชีวิตไปแล้ว
นอกจากกำนันนกที่เป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
และเป็นเจ้าของสถานที่เหมือนเป็นคนพยักหน้าให้หน่องยิง ครับ
ตำรวจที่อยู่ในงานและบางส่วนที่ไม่ได้อยู่ในงาน
กลายเป็นตำรวจตกเป็นผู้ต้องหาและถูกดำเนินคดีด้วยนะคะ
คืออย่างน้อยตอนนี้คือหกนายที่ถูกออกหมายจับ
แล้วก็ถูกฝากขังนะคะที่สพเมืองนครปฐม
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวลองดูหน่อยว่าตำรวจทั้งหกนายนี้มีพฤติกรรมอย่างไร
ดูรายละเอียดแล้วน่าตกใจเหมือนกัน เพราะพฤติกรรมแต่ละอย่างคือ ครับ
ก็ช่วยพาคนร้ายหลบหนีช่วยกันทำลายหลักฐาน
มันคือการช่วยเหลือผู้กระทำความผิดมันคือการละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
และแต่ละนายเนี่ยอายุก็ห้าสิบกว่ากันแล้วบางคนจะเกษียณอยู่แล้ว

คนแรกพันธุ์ตำรวจรีเกียรติศักดิ์สมศุกร์อายุห้าสิบสองปี

เป็นสารวัตรนะคะสารวัตรสืบสวนสภ.กระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
คนนี้พากำนันนกหนีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คนนี้เป็นคนเอาปืนไปห่อผ้าเอาผ้ามาคลุมที่เป็นผ้าปูโต๊ะ

ผ้าปูโต๊ะจีนเป็นคนเอาผ้ามาคลุมปืน
แล้วฝากคนงานบ้านกำนันนกให้เอาไปทำลายหลักฐาน
อ๋อคนงานเมื่อวานที่ร้องห่มร้องไห้แล้วก็พาไปชี้จุดแล้วขุด มาเจอ ใช่
ใช่ที่เจอว่าเป็นผ้าโอ้ยสีเดียวกันผืนเดียวกันกับที่เป็นผ้าคลุมโต๊ะโต๊ะจีนเลยอะ
ห่อปืนอยู่แล้วไปฝังดิน
อีกคนนึงค่ะร้อยตำรวจโทประสานรอดผลอายุห้าสิบแปดแล้วนะ
รองสารวัตรกองบังคับการทางหลวงค่ะคนนี้ทำหน้าที่อะไร
พาน่องมือปืนออกจากจุดเกิดเหตุ
แล้วก็นั่งรถไปพร้อมกับกำนันนกเพื่อออกจากจุดเกิดเหตุ
ต่อมาค่ะ ร้อยตำรวจรีนิมิตสลิดกุลอายุห้าสิบเจ็ดแล้ว
รองสารวัตรจราจรสพเมืองนครปฐม
เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์คุ้มกันกำนันนกออกจากจุดเกิดเหตุ
เพื่อพาไปบ้านกำนันนก แล้วก็เป็นเจ้าของทะเบียนปืน

ร้อยตำรวจเอกนรงศักดิ์แตงอำภัยอายุห้าสิบแปดละ
รองสารวัตรกองบังคับการทางหลวง คนนี้
ก็พาหน่องมือปืนหลบหนีนะคะ
ร้อยตำรวจเอกณัฐพลนาคกร จะเกษียณอยู่แล้วคนนี้อายุ ห้าสิบเก
รองสารวัตรกองบังคับการทางหลวงช่วยคุ้มกันกำนันนก
หนีออกจากจุดเกิดเหตุค่ะ
ร้อยตำรวจรีสันเสริญศรีสวัสดิ์อายุห้าสิบห้าปี
รองสารวัตรกองบังคับการทางหลวงก็ช่วยคุ้มกันกำนันนก
ออกจากจุดเกิดเหตุโอ้โหนี่ไงคะ
อย่างที่มิ้วบอกคุณผู้ชมคุณผู้ชมลองดูสิทั้งหกนายอะ
อายุก็ไม่ใช่น้อยกันแล้วบางท่านจะเกษียณอยู่แล้ว
กว่าในขณะที่กำนันนกอายุสามสิบกลางเองนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วดูพฤติการที่มิ้วเล่าให้ฟังมันคือช่วยคนร้าย
ช่วยคนมีอิทธิพลในพื้นที่แบบนี้เหรอคะ
คือเมื่อคืนนี้นะคะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ชุดสืบตำรวจภูทรภาคเจ็ดคุมตัวตำรวจทั้งหกนายอะค่ะ
มาสอบสวนที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดจังหวัดนครปฐม
ทั้งหกนายก็ใส่หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้าใส่หมวกพยายามที่จะหลบหน้าสื่อนะคะ
และอย่างที่บอกก็คือตำรวจทั้งหกนายยังคงให้การภาคเศษ
หมายความว่าแบ่งรับแบ่งสู้ รับบางส่วนปฏิเสธบางส่วน
สอบปากคำอยู่นานกว่าสองชั่วโมง
โจ๊กก็นำตัวทั้งหมดขึ้นรถไปเข้าห้องขังที่สพเมืองนครปฐม
เดี๋ยวไปดูวินาทีที่นำตัวตำรวจทั้งหกนายที่กลายเป็นผู้ต้องหาค่ะ
มันเป็นภาพที่เห็นแล้วมันเกิดคำถามมากจริง
แล้วมันทำให้แบบสะท้อนสังคมนะน้องคิงนะ
เนี่ยเนี่ยตำรวจ

แล้วพาคนร้ายหนี คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราย้อนไปในวันเกิดเหตุ
นิดนึงนะคะก็คือตามรายงานข่าวบอกว่ากำนันนกพยักหน้า
แล้วหน่องก็ยิงเลย ยิงใส่สารวัตรสิวจนเสียชีวิตครับ
แล้วก็มีตำรวจอีกท่านหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บ คือมีตำรวจสามนายนะคะ
ที่ถูกออกหมายจับอยู่ในงานเลี้ยงด้วย
เป็นงานเลี้ยงที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกเดือนแล้วก็ไปบ่อยนะคะ
สามนายที่อยู่ในงานเลี้ยงก็คือนั่งอยู่ที่โต๊ะยาวนะคะ
พันธุ์ตำรวจรีเกียรติศักดิ์สมศุกร์ค่ะ
สารวัตรสืบสวนสพกระทุ่มแบนสมุทรสาคร
นั่งอยู่ด้านซ้ายมือของกำนันนกนะคะกำนันนกก็เหมือนกับอยู่หัวโต๊ะใช่ไหมคะ ครับ
แล้วคนนี้คืออะไรนั่งใกล้กำนันนกเป็นคนพากำนันนกหนี
เป็นคนแบบช่วยทำลายหลักฐานเรื่องของปืนเอาผ่าคลุมปืนอะไรอย่างนี้
ร้อยตำรวจเอกนิมิตรสลิดกุลรองสารวัตรจราจรสภ.เมืองนครปฐมนั่งเก้าอี้ตัวที่สอง
ถัดจากพันตำรวจตรีเกียรติศักดิ์นะคะ ร้อยตำรวจโทณรงค์ศักดิ์ นั่งเก้าอี้ตัวที่สาม ครับ
นับจากหัวโต๊ะฝั่งขวานะคะนี่ก็พามือปืนหลบหนี
เนี่ยสามนายเนี้ยอยู่ในงานเลี้ยง วันที่เกิดเหตุ ครับ
ส่วนอีกสามนายร้อยตำรวจโทประสานร้อยตำรวจเอกณัฐพลร้อยตำรวจตรีสรรเสริญ
ไม่ได้อยู่ในงานเลี้ยงนะคะ ก็เป็นตำรวจทางหลวง อืม
ถูกออกหมายจับเหมือนกันแล้วก็ถูกดำเนินคดีเหมือนกัน ครับ
เนี่ยหกผู้ต้องหา สามนายอยู่ในงานเลี้ยงอีกสามไม่ได้อยู่
พลตำรวจตรีจรูลเกียรติปานแก้วค่ะรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวงลง
เพื่อรอฟังผลการสอบสวนพิจารณาทางวินัยมีผลบังคับตั้งแต่เมื่อวานนี้
เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ประกอบด้วย
ร้อยตำรวจโทประสานรอดผลร้อยตำรวจเอกณรงค์ศักดิ์แปงอำไพ
ตำรวจรีสันเสริญศรีสวัสดิ์หมายความว่านอกจากถูกดำเนินคดีอาญา
เนี่ยค่ะ เรื่องทางวินัยด้วยนะคะควบคู่กันไป
ล่าสุดมีรายงานว่าพรุ่งนี้เจ้าหน้าที่จะควบคุมตัวตำรวจทั้งหกนาย
ไปฝากขังที่สารอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบภาค
เจ็ดจังหวัดสมุทรสงครามในเวลา สิบนาฬิกาเบื้องต้นตำรวจจะคัดค้านการประกันตัวตำรวจกลุ่มนี้ เพราะคดีใหญ่เป็นคดีที่อยู่ในความ อืม
สนใจของประชาชนก็เกรงว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานค่ะ ในคืนที่เกิดเรื่องวันนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีตำรวจสักนายไหม
ทักท้วงหรือว่าห้าม
ทำยังไงดีน้องโดนยิงเพราะอายุน้อยกว่า
นี่ห้าสิบกว่าหมดเลยทำยังไงดีนายโดนยิงเพราะว่ายศสูงกว่า
สุดท้ายกลายเป็นว่าก็ต้องมาโดนหมายจับกันแบบนี้นะครับ
ไม่รู้จริงว่ามีใครสักคนที่คิดจะทัก
คิดจะทวงคิดจะห้ามไหมหรือทักท้วงแล้ว

หลังจากภาพวงจรปิดบันทึกภาพรถมอเตอร์ไซคันหนึ่ง
ขับตามประกบรถยนต์สีขาวครับ
หลักฐานสำคัญวงจรปิด
อันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยไขปริศนา
หลายคำถามที่เราสงสัยและใครรู้นะฮะ

ซึ่งคาดว่าเป็นรถที่กำนันนกใช้หลบหนีหลังเกิดเหตุนะฮะ
มอเตอร์ไซค์ที่ขับตามประกบเนี่ยมีรายงานว่าเป็นรถของ
ร้อยตำรวจโทนิมิตรรองสารวัตรจราจรสภ.เมืองนครปฐม
ซึ่งรถมอเตอร์ไซคันดังกล่าวเนี่ย ปกติแล้วใช้ขี่นำขบวน
เคลียร์เส้นทางแล้วมาขับประกบก็น่าจะเป็นคันนี้ค่ะ
ที่เห็นหยุดภาพนิ่งเอาไว้ให้สามทุ่มสามสิบเอ็ดนาที
นี่นะฮะ ขับประกบไม่ทิ้งห่างเลย
ล่าสุดครับพลตำรวจตรีจักริดเครือสุนทรวานิช
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐม
ท่านผู้การจังหวัดนครปฐมออกมาชี้แจงบอกว่า
ตำรวจที่ขับตามขบวนกำนันนกคือร้อยตำรวจโทนิมิตรสลิดกุล
เป็นรองสารวัตรจราจรสพเมืองนครปฐม
ซึ่งไม่ใช่พลขับของผู้การจังหวัดนะครับ
ตามที่มีข่าวออกมาท่านก็ขอชี้แจงตรงจุดนี้
ส่วนข้อสงสัยที่ว่า ตำรวจนายนั้นเนี่ย
เป็นคนขับรถนำให้กับกำนันนกเพราะอะไร
เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องของความสนิทสนมส่วนตัวด้วย

ไปช่วยขับรถนำให้หลังเวลาราชการ
เลิกงานแล้วหมดเวลาราชการแล้วก็ไปช่วยเหลืออะไรแบบนี้หรือเปล่า
รถที่นำไปใช้ก็จะเป็นรถปฏิบัติการ

จะต้องคอยนำทางให้ผู้บังคับบัญชาเป็นครั้งคราว
ก็คือรถมอเตอร์ไซค์ที่เขาขี่คันนั้นนะฮะ
พูดง่ายเป็นรถที่ใช้นำผู้บังคับบัญชา
ใช้เคลียร์เส้นทางในภารกิจสำคัญ
ลองฟังท่านผู้การจังหวัดนครปฐมชี้แจงเพิ่มเติม
เหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยก็เป็น โทรศัพท์รถนำนะครับซึ่งไม่ใช่เป็นโทรศัพท์ของผมเองโทรศัพท์โทรศัพท์ของผมเองเนี่ยอยู่ตรงนี้ครับ นะฮะ

เลิกงานแล้วเนี่ย ไปงานนี้
เช่นเดียวกับทางตำรวจทางหลวงกับตำรวจพื้นที่นะครับอื่นๆ
จากนี้ครับผู้การจังหวัดนครปฐมท่านยอมรับนะครับ

เป็นคนที่เคยชวนท่านไปงานวันคล้ายวันเกิดกำนันนก

เห็นด้านขวาขยายภาพเต็มก็ได้ครับ
มีทายาทตระกูลการเมืองดังนครปฐมจับไมค์พูดเรียกแต่ละท่านแต่ละท่านคนสำคัญในงาน
แล้วก็มีท่านผู้การจังหวัดนครปฐมไปร่วมงานด้วย
ท่านบอกว่าเหตุการณ์นั้นคลิปนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยนะฮะ
ปี หกห้า พฤศจิกายนเนี่ยช่วงนั้นเพิ่งมารับตำแหน่ง
ท่านมารับตำแหน่งเมื่อเดือนตุลา แล้วร้อยตำรวจโทนิมิตเนี่ย อืม
ชวนไปงานวันเกิดนี้จัดขึ้นพฤศจิกายน
โดยเห็นว่าเป็นลูกชายของผู้ใหญ่ประโยชน์
ที่เป็นคนรู้จักในจังหวัดนครปฐม
เป็นการไปร่วมงานครั้งแรกและครั้งเดียวเท่านั้น
จากนั้นก็ไม่เคยไปร่วมงานใดอีกเลยนะครับ
นี่เป็นคำชี้แจงจากทางผู้บังคับการ
ตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม